เช่นเคยมาเจอกันในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้

แต่ละจุดบนโลกของเรานั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง

หลายจุดหลายพื้นที่บนโลกของเราใบนี้
ได้เติมเต็มความรักกันในเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับ
แต่ก็มีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับที่ต้องเตรียมรับมือกับภัยทางธรรมชาติ
ที่เข้าโหมกระหน่ำในแต่ละจุดของโลกของเราใบนี้
เกิดอะไรขึ้นบ้างเรามาเริ่มต้นที่สถานการณ์แรก

เป็นเหตุการณ์พายุหิมะที่ยังเข้าถล่มอย่างต่อเนื่อง
ที่นี่เนี่ยนะครับอยู่บริเวณทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกา
เผชิญกับพายุหิมะที่โหมกระหน่ำลงมาอย่างหนัก
ส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์และรถบรรทุกชนกันกว่า หกสิบ คัน
จากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมีผู้บาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาล สิบสอง คน
ส่วนที่รัฐไอโอวาต้องเผชิญกับอุณหภูมิที่ติดลบถึง เจ็ดจุดสอง องศาเซลเซียส
ทางการจึงต้องประกาศเตือนชาวเมืองให้เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะครับ

ที่นี่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดแปด ในช่วงเช้าแห่งวันแห่งความรักนะครับ
แรงสั่นสะเทือนทำให้หน้าผาบริเวณภูเขาสกาโบโรพังถล่มลงมาในทะเล
นอกจากนี้แรงสั่นสะเทือนยังทำให้สินค้าที่อยู่บนชั้นวางของนั้นหล่นกระจัดกระจาย
แต่จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ไม่พบว่ามีสิ่งปลูกสร้างหรือว่าอาคารต่างๆได้รับความเสียหายรุนแรงครับ
โดยเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ศูนย์กลางอยู่ห่างจากเมืองไครเชิร์ตไปทางทิศตะวันออก สิบเจ็ด กิโลเมตร
ลึกลงไปใต้ดินเพียงแค่ แปด กิโลเมตรเท่านั้น
จึงทำให้แรงสั่นสะเทือนรู้สึกได้อย่างชัดเจน แต่ไม่มีการเตือนภัยสึนามิแต่อย่างใดครับ
ไปต่อกันที่สถานการณ์คลื่นความร้อนกันบ้างนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาแผ่ปกคลุมไปทั่วเมือง
ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประวัติการตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ภูมิในย่านใจกลางของนครลอสแอนเจลิส ซานตานา ซานฟรานซิสโก
มีอุณหภูมิสูงขึ้นทำลายสถิติเดิมเลยทีเดียวครับ
โดยระบุว่าจะมีผู้คนกว่า สี่สิบเก้า ล้านคน
ที่อาศัยอยู่บริเวณทางตอนใต้ของแอฟริกา

ที่จะได้รับผลกระทบจากภาวะภัยแรงในปีนี้
ที่มีความรุนแรงที่สุดในรอบ สามสิบห้า ปี
ซึ่งทำให้ภูมิภาคนี้ต้องเผชิญกับภาวะฝนแรงที่สุด
นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นต้นมา

พืชพันธุ์รวมไปถึงผลผลิตทางการเกษตร

เกิดเหตุไฟไหม้ป่าโหมกระหน่ำลุกลามเข้าสวนทุเรียนของชาวบ้าน
ในตำบลแม่พูนอำเภอลับแลกินพื้นที่เป็นวงกว้าง
ไหม้ไปกว่า ห้าร้อย ไร่เลยทีเดียวครับ
ในขณะที่พัทยาครับซึ่งถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวได้รับความนิยม

เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องเจอฝนลงฤดู
ในช่วงรอยต่อส่งท้ายฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน

ทำให้ถนนเส้นหลักกลายเป็นคลอง

จุดวิกฤตหนักก็คือบริเวณถนนริมชายหาด
ต้องเจอน้ำท่วมยาวไปถึงบริเวณพัทยาใต้
เลยทีเดียวครับ และทั้งหมดนี้คือเหตุการณ์ภัยทางธรรมชาติทั้งหมด
ที่เกิดขึ้นตลอด๑สัปดาห์ที่ผ่านมา

เป็นสัญญาณเตือนว่าโลกเราตอนนี้กำลังทวงคืนความสมดุลนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ